ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูคลิปกันหน่อยนะคะ

มากันสองคนมากันสองคนนะคะ
หญิงสาวนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจากนั้นค่ะ
ได้ใช้ไม้กระหน่ำตีร้านลาบร้านหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเสียหายหมดเลยนะคะ
เหตุผลที่หญิงรายนี้กระทำแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
เขาคิดว่าสามีของตนเองนั้นไปปันใจครับ
ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าของร้านไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
ภาพเหตุการณ์ชัดเลยครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่หญิงคนหนึ่ง

เดินลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ใช้ไม้ที่ถือมายาวสามฟุต
หน่ำตีทำลายข้าวของภายในร้านขายอาหารอีสานจนพังทั้งร้านอย่างที่เห็น
ถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลออกไปอย่างกว้างขวางแล้วก็มีการวิภาควิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับ
ฟาดของกระจัดกระจายทีเดียว
นายเอกชัยทองแพงพ่อค้าขายเครื่องดื่มอยู่ใกล้กันบอกว่า
ประมาณสามทุ่มสี่สิบนาทีมีหญิงสองคนนะครับขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
แล้วก็ในมือเนี่ยมีไม้เป็นอาวุธจากนั้นก็ใช้ไม้เนี่ยกระหน่ำตีที่ตู้กระจกหน้าร้านก่อนนะครับ
พร้อมกับตะโกนเสียงดังลั่นทั่วบริเวณว่า
เจ้าของร้านลาบเป็นกิ๊กกับสามีชาวบ้าน

ก่อนจะใช้ไม้ทำลายข้าวของทุกอย่างภายในร้านจนพังเสียหายทั้งหมด

เพราะเข้าใจว่าทรัพย์สินภายในร้านลาบนั้นเป็นเงินที่สามีของตนเองเนี่ย
เอาไปให้เจ้าของร้านนั่นเองครับ

หญิงคนดังกล่าวก็ไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่มาด้วยกัน
จอดรอหน้าร้านแล้วก็ขับออกไปเลยนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เก็บหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอนี่แหละครับ
แล้วก็ภาพถ่ายหลังจากเจ้าของร้านเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับหญิงรายนี้ด้วยครับ